คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
โดยเฉพาะเรื่องราวดราม่าการสาดสตรอเบอรี่ใส่กันบนโลกโซเชียล
ระหว่างพี่หมูอาซาว่าและสาวใหม่ดาวิกา
จริงนะซึ่งก็มีหลายคนในวงการบันเทิงบ้านเรานะคะ
เจอกระแสดราม่าเล่นงานแต่ก็ต้องขอปรบมือดังให้เลย
เพราะว่าไม่ว่าจะเจอกระแสดราม่าถาโถมขนาดไหน

แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจต้องยกให้กับ

หลังยอมรับว่าไลฟ์สไตล์บางอย่างไม่ตรงกัน
และไม่สามารถอธิบายด้วยคำพูดได้
แต่ต้องยอมรับว่าการให้สัมภาษณ์ของเธอครั้งนี้
ได้เห็นว่าปูประยาโตขึ้นจากความสัมพันธ์ครั้งเก่า

บางครั้งการเลือกในสิ่งที่ดีกับตัวเอง
อาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้ค่ะ แต่ปูดูใจแข็งมากเลยเนาะ
มินพีชยาที่โดนโจมตีกระหน่ำ
หลังมีภาพท่ามกลางกองกระเป๋าแบรนด์หรู
จนกลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนฉ่า
ซึ่งแม้จะโดนต่อว่าหรือวิจารณ์ว่าข่าวเช้าครั้งนี้
จะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์นางเอกแสนหวานของเธอ

เพราะเชื่อว่าสิ่งที่ทำถูกต้องตามกฎหมายแล้วค่ะ
ไม่นะมินว่าภาพลักษณ์ดีนะ
มินว่าก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเสียหายค่ะ
แต่ที่สตรองขั้นสุดวินาทีนี้คงเป็นใครไปไม่ได้หากไม่ใช่นางเอกพันล้านใหม่
ดาวิกาที่ต้องเผชิญกับมรสุมข่าวเช้าไม่หยุดหย่อนแถมยังมีเรื่องบานปลาย
กลายเป็นตำนานดราม่าสตรอเบอรี่กระฉ่อนวงการ แต่ใครที่คิดว่าเธอจะต้องปาดน้ำตากับปัญหา
ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็คงต้องบอกว่าคิดผิด
เพราะต่อให้เหล่าแอนตี้ดาวิกาจะด่าหน้ากันรุมยำเละแค่ไหน
เธอก็ยังแข็งแกร่งยิ้มสู้อยู่ได้แบบไร้น้ำตาค่ะ